พาไปนั่งชิวที่ร้านกาแฟแสนเก๋กันหน่อยดีกว่า

ร้านกาแฟร้านนี้คูลมากเลย อ๋อมันเย็น ผมก็ว่าอยู่มันก็ต้องหนาวเย็นสิ
ธรรมดาเลยนะคะร้านนี้มีชื่อว่าร้านกาแฟไม้เฮือนหกศูนย์เจ้า
อยู่บนถนนสายโชตาหรือเชียงใหม่ฝางนั่นเองนะคะ
ห่างจากที่ว่าการอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ สองถึงสาม กิโลเมตรเท่านั้น

งซูมะม่วง นะคะ โอ้โห

กับบรรยากาศป่าอย่างนี้นะคะ
ทานบิงซูเย็นฉ่ำไปนะคะ
โอ้โหฟินยาวกันไปนะคะ
อะร้านนี้อยู่ใกล้กับวัดกุมพระประดิษฐ์ค่ะ
แล้วก็มีป้ายขนาดใหญ่ให้สังเกตเห็นด้วยนะคะ
ถ้าไปจากตัวเมืองเชียงใหม่ร้านจะอยู่ซ้ายมือหาไม่ยากนะคะ
นางยุพินทรายคำเจ้าของร้านวัยสี่สิบเก้าปีเล่าให้ฟังบอกว่า
เปิดร้านกาแฟนี้มานานกว่าเก้าปีแล้วนะ

ร้านตกแต่งเป็นสไตล์ป่าแบบดิบชื้น
บรรยากาศร่มเย็นเย็นสบายตลอดทั้งวันเลย
และทางร้านก็นำหลองข้าวเก่าหรือว่ายุ้งข้าว

แล้วก็จะมีมุมนั่งเล่นแบบอีกมากมายหลายมุมที่เราเห็นกันในภาพนี่แหละค่ะ
บรรยากาศเนี่ยเหมือนอยู่บนดอยเหมือนกันนะ
ซึ่งร้านเนี่ยต้องบอกว่าเหมาะกับทุกเพศทุกวัยสามารถไปนั่งแบบชิลได้แล้วเพราะเด็กๆก็ไปได้ไม่ใช่ว่าร้านกาแฟเด็กๆไม่ทานกาแฟไปไม่ได้นี่เขามีบิงซูที่เราเห็นเมื่อสักครู่นี้
เด็กชอบมากคุณสำหรับกาแฟของร้านนี้เขาบอกว่าเขาจะใช้เมล็ดกาแฟจากดอยช้างด้วยนะคะ
อกจากนี้ยังมีขนมเค้กไอศครีมอะไรต่างเนี่ย

ช่วงเช้าเจ็ดโมงครึ่งจนถึงช่วงเย็นห้าโมงครึ่งนะคะ